คุณผู้ชมคะมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกล้ามแน่นคนนี้กันบ้างดีกว่า
ถึงขั้นจ้างครูมวยมาสอนถึงบ้านเลยนะคุณ
แต่งานนี้หนุ่มใบเตยจะซัพพอร์ตขนาดไหน

หรือจะรอให้ผ่านเลขอาถรรพ์เลขเจ็ดกันก่อน

น้องใบเตยเป็นห่วงไหมคะพี่แมน

เป็นสิ่งเดียวที่ป๊าทำได้ดีที่สุดก็คือใช้กำลัง

แล้วน้องสาวก็ อยู่ที่

แล้วหลังจากนั้นก็พี่ก็ต้องดูแล
วันที่เขาถ่ายรายการจะมีสาวใบเตยไปเกาะขอบแบบสังเวียนมวยหรือเปล่า